เบื้องหลังงานเขียนวิกรมกรมดิตมหาเศรษฐีแสนล้านนั้นนะคะ
ไม่ใช่แค่งานอดิเรกที่ทำยามเหนื่อยล้าจากธุรกิจค่ะ
แต่ว่าแท้จริงแล้วเป็นการเปิดวิสัยทัศน์
รวมไปถึงเป็นการหามุมมองใหม่ที่จะนำมาต่อยอด
อมตะกรุ๊ปให้เติบโตในระดับโลก
ติดตามในถอดสูตรกับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
บนอาคารสูงหกชั้นใจกลางกรุงย่านถนนเพชรชบุรีตัดใหม่
มีสวนลอยฟ้าที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์
พื้นที่สีเขียวแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของวิกรมกรมดิษฐ์
นักธุรกิจหัวแถวของประเทศ
หลายคนรู้จักเขาในนามของนักเขียนชื่อดัง
หันมาจับปากกาสร้างผลงานเขียนมาแล้วถึงยี่สิบเล่ม
วิกรมเลือกอาศัยบนโฮมออฟฟิศแห่งนี้
เพราะเป็นทั้งที่ทำงานและเป็นที่เขียนหนังสือ
ในวันที่ไทยรัฐทีวีไปสัมภาษณ์
วิกรมกำลังประพันธ์ผลงานเล่มใหม่
ที่มีเรื่องราวกล่าวถึงมันดาของเขา
โดยใช้ชื่อว่าคิดถึงแม่
วิกรมเล่าว่าการเขียนหนังสือ

หรือแบ่งปันเรื่องราวให้กับคนอื่นได้รับรู้เท่านั้น
แต่งานเขียนของเขายังช่วยเปิดวิสัยทัศน์
และสร้างแรงบันดาลใจในการขยายอาณาจักรอมตะกรุ๊ป
ในแต่ละแห่งที่เราเดินผ่านมาเนี่ย

เมื่อเปรียบเทียบกับความคุ้นเคยเคยชิน

มันมีอะไรที่ต่างกับเราตั้งเยอะนะ
นั้นน่าจะเอาเข้ามา
มาปรับใช้ในบ้านในเมืองเรา
ผลงานเขียนหนังสือมากถึง ยี่สิบ เล่ม

และวางมือจากธุรกิจที่เขาสร้างขึ้นมา
มันจะไปวางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือไอ้นั่นมันมันพูดกันเนี่ยบอกว่าวางมือร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
คือคนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะวางมือได้หรอก
ถ้าเราเกิดมาเป็นพ่อคนล่ะ

คำว่าความรับผิดชอบนั้นมันไม่มีหยุดหรอก
นะมันจะไปหยุดก็ตอนที่เราไม่หายใจล่ะ
ทุกวันนี้วิกรมยังทำงานไปพร้อมกับสิ่งที่รัก
อย่างการเขียนหนังสือได้อย่างลงตัว
โดยจะแบ่งเวลาทำธุรกิจในช่วงครึ่งวันเช้า
ส่วนครึ่งวันบ่ายและช่วงเวลาเช้ามืด
จะทุ่มเทให้กับการเขียนหนังสือ

แล้วก็เริ่มทำงานอยู่ที่บ้านตอนเช้า

ในการที่จะไม่ใช่เป็นระบบเท่าแก่
ที่จะต้องมาที่ออฟฟิศ
คือเราเราทำในเชิงของว่า ตัวเราไม่อยู่

เพื่อรองรับโครงการอีกหลายแห่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ

ที่มีทั้งเงินมีทั้งแรงมีทั้งความสามารถ
มาร่วมร่วมกับเรา
ฉะนั้นไอ้การที่จะปรับตัวไม่ใช่ปรับไพ่พลของเราอย่างเดียว
เราปรับคนที่จะเข้ามาร่วมหอโรงเรือนเราในระยะยาว
ฉะนั้นนั่นคือการเปลี่ยนแปลง
มีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติและการเขียนหนังสือ
แต่ความฝันสูงสุดของวิกรมกรมดิษฐ์
ก็ยังต้องการให้ธุรกิจที่เขาสร้างมากับมือเป็นบริษัทระดับโลก
เพื่อให้อาณาจักรแห่งนี้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป